ณวันนี้เนี่ยเรามีคนซึ่งเชี่ยวชาญทางการเมือง
แล้วก็พยายามที่จะทำนายอนาคตทางการเมืองมากมายทีเดียวนะครับครับ

ผมใช้คำว่าทุกคนที่คาดการณ์พยากรณ์เนี่ยจะมีจุดอ่อนอยู่สองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเราเห็นแค่ภาพปัจจุบัน
ซึ่งเป็นภาพนิ่ง แต่เราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย
ถ้าฝ่ายหนึ่งกระทำแบบนี้ อีกฝ่ายหนึ่งจะกระทำอะไรตอบโต้นะครับ
มันก็จะมีเกมที่แก้กันไปแก้กันมาได้

เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดว่าใช่วันนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นี่คืออย่างที่หนึ่งนะครับ
จุดอ่อนประการที่สองเนี่ยผมใช้คำว่า เราไม่เห็นภาพทั้งหมด
เราเห็นภาพที่อยู่ข้างหน้า นะครับ แต่เราไม่เห็นภาพที่อยู่ข้างๆข้างหลังนะครับ
เมื่อสักครู่ที่คุณจตุพรพูดเนี่ยผมก็พยายามนึกถึงที่ที่ผมเคยไปเที่ยวที่หนึ่งนะที่เกียวโตนะ
มันมีวัดวัดหนึ่งนะเขาเรียกวัดเรียวอันจิเป็นวัดเซน
เขาวางก้อนหินไว้สิบห้าก้อนนะฮะแล้วก็คนเข้าไปนั่งดูเป็นชั่วโมงเลย ครับ
ดูจุดไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่เห็นครบสิบห้าก้อน คือจะมีมีการซ่อนมีการบังกันอยู่ อ่า
ยืนอยู่จุดไหนก็แล้วแต่เนี่ยนับก็ได้สิบเอ็ดก้อนสิบสองก้อนสิบสามก้อนไม่มีทางนับได้สิบห้าก้อนยังไงก็เห็นภาพ

นั่นก็คือหมายความว่าสิ่งที่เราเห็นขณะนี้เนี่ยเราเห็นเพียงแค่บางตัวของจิ๊กซอว์ที่ประกอบกันต่อกัน
แต่เราไม่เห็นทั้งหมดว่ามันมีกระบวนการในการติดต่อประสานงานพูดคุยกันวางเกมกันต่างๆอย่างไรบ้าง
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้การคาดการณ์หรือการพยากรณ์อนาคตเนี่ยมันมีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนไปได้
สิ่งที่มั่นใจทั้งหลายเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นก็ได้นะครับ

ตอนนี้ถามว่าทำไมเรื่องของประธานสภาเนี่ยจึงต้องเอาเป็นเอาตายกัน
ผมใช้คำว่าเพราะว่าแต่ละฝ่ายเนี้ย ไม่ได้มองเกมเพียงแค่ขั้นเดียว ไม่ได้หมายความว่าเลือกประธานสภาแล้วก็จบไป นะครับ
แต่เขามองมากไปกว่านั้น อาจจะมากกว่านั้นสองขั้น หรือสามขั้น หรืออาจจะสี่ขั้นด้วยซ้ำ คือมองไกลไปข้างหน้า
ถามว่าทำไมอ้าวก้าวไกลก็ต้องเอาประธานสภาให้ได้ เพราะเขาก็มองอย่างที่หลายคนวิเคราะห์นะครับ บอกว่าเขาก็มองว่ามันเป็นเงื่อนไขปัจจัยในการส่งไปถึงตัวนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับว่าโอกาสที่จะเสนอชื่อโอกาสที่จัดประชุมต่างๆเนี่ย มันก็จะอยู่ในมือของทางก้าวไกลนะครับนี่คืออย่างที่หนึ่ง อ่า
ถามว่าแล้วถามว่าทำไมเพื่อไทยต้องการต้องการในเรื่องนี้คำตอบคือเพื่อไทยเองอาจจะมองไปไกลกว่านั้นก็คือว่าเราไม่มั่นใจหรอกครับว่าสมมุตินะครับว่าเมื่อเข้าไปสู้กันในตำแหน่งนายกรรมตรีแล้วเนี่ยแล้วก็เกิดปัญหาที่ทางคุณพิทาเองเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับการที่ยอมให้เพื่อไทยเสนอในครั้งที่สองรอบที่สองจะเกิดขึ้นได้

คำตอบก็คือว่า สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าท้ายสุดก้าวไกลจะตัดสินใจอย่างไร จะตัดสินใจในการที่จะส่ง เพื่อไทยออกไปสู้ โดยจับมือเป็นแปดพรรคแบบเดิมหรือไม่ หรืออาจจะ ถึงที่สุดเนี้ยในฉากสองอาจจะไม่เสร็จต้องไปฉากสามต้องมีตัวแสดงใหม่ๆเข้ามาต้องมีพรรคการเมืองอื่นๆเข้ามาร่วมเพื่อที่จะเอาชนะสวให้ได้เนี่ยถึงจุดๆนั้นเนี่ย

ก็จะแตกต่าง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง